ก็มีเรื่องเดือดอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะนอกจากเรื่อง
แถลงของตำรวจก็คือจากคลิปคลิปนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม
คือต้องบอกว่ากระแสลบเลยนะคะเพราะว่า คนบอกว่าทำไปเพื่ออะไร
เพราะว่านี่คือคลิปของคุณน้ำเพชรตียาภากฤษณสุวรรณ

ตอนที่คนเห็นก็ไม่รู้ว่าเจตนาของคุณน้ำเพชรต้องการอะไร
แต่ถ้าดูจากชุดที่ใส่ลักษณะการถ่ายรูป ภาษณะที่ไป
เนี่ยค่ะ มันก็อ้างอิงไปถึงภาพที่เราคุ้นชิน
ก็คือภาพของคุณแตงโมนะคะชาวโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลยทีเดียว
แล้วก็มีการไปโพสต์ถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปดในมุมคล้ายกันด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะสอบถามคุณน้ำเพชรเธอบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจเรียนแบบพี่แตงโมเลย
เมื่อวานเพื่อนลงเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
เธอเลยเลือกชุดบอดี้สูตรแต่ดันเหมือนกับสีชุดพี่แตงโม
แล้วด้วยความอยากพิสูจน์ว่ามันสามารถปัสสาวะบนเรือได้หรือเปล่า
เลยอยากไปหาความจริงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ปัสสาวะ

คุณน้ำเพชรบอกว่าขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิดดราม่า
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจยืนยันว่าไม่ได้หิวแสง
เพราะไม่ได้อยากให้เป็นข่าวค่ะ
คือในใน story อะค่ะมันก็คงจะลางหายไปแต่ว่าอย่างรูปสวยๆอย่างเงี้ยเราถ่ายมาเราก็เราก็ เราก็ลงอยู่ดีอะค่ะเพราะว่ามัน
เป็นไอจีเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ตั้งใจว่า
จะเกิดดราม่าขึ้นอะไรเงี้ยโอ้เพชรก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่มันแบบ อ่าเป็นการแสดงความคิดเห็น

ด่าแบบด้วยการเกลียดชังเชิญชวนคนให้มาด่าเพชรหรืออย่างเงี้ย
ก็ต้องว่าตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ